คุณบี้สุกริตค่ะคุณค่ะ

หลายคนก็สงสัยตอนนี้ยังรักกันดีอยู่หรือเปล่า
หวานกันดีหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดนะคะมีภาพ
คุณบี้ค่ะพาคุณโมไปทานข้าววันเกิด
กับคุณแม่คุณบี้ด้วยแหมภาพจะเป็นยังไง
หรือว่าคุณบี้จะตอบประเด็นนี้ยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ

ก็ใช่ว่าจะไม่มีความหวานกันเลยนะจ๊ะ
สำหรับคู่ของบี้สุกริตและโมมนชนก
ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งควงกันไปทานข้าว

เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มบี้
ล่าสุดทั้งคู่มีคิวออกงานเดียวกัน
แต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรมเหมือนเช่นเคย
โดยหนุ่มบี้เผยว่าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรเป็นพิเศษ
แค่เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุข

จะเป็นการพาหวานใจไปเปิดตัวกับคุณแม่เลยหรือเปล่า
นักร้องหนุ่มตอบแบบอารมณ์ดีว่าไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะ

ช่วงค่ำอะไรอย่างนี้ก็พากันไปทานข้าวเล็กน้อย

ไม่ไม่ไม่ได้เรียกว่าเปิดตัวไม่ได้เปิดตัว
ก็ว่างก็ไปกันเฉย

นะนำแม่เหรอนี่นี่นักแสดงในช่อง

ก็ก็ดูดีนะ

ด้านสาวโมก็เผยว่าได้ซื้อของขวัญเล็กน้อยให้หวานใจรุ่นพี่

อย่าเก็บไว้เป็นความลับของทั้งคู่
ส่วนบรรยากาศทานข้าวร่วมกันกับคุณแม่ของหนุ่มบี้วันนั้น
ก็อบอุ่นเหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกเกรงอะไรค่ะ
มีของขวัญเล็กน้อยค่ะ
แล้วก็ไปกินข้าวกันค่ะ
เป็นความลับดีกว่าเป็นของขวัญเล็กน้อยก็
ก็อยากให้รู้กันแค่สองคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงโมเห็นเพราะมันเป็นของที่แบบน่ารักมากกว่า

ปกติค่ะก็กินข้าวเพราะว่าเป็นคิวว่างพอดีค่ะ
ก็เลยไม่ได้ว่าเป็นพิเศษวันเกิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจอบ้างค่ะนานทีเพราะคุณแม่อยู่เชียงใหม่ค่ะ
ก็ปกติเหมือนที่โมเจอผู้ใหญ่หรือว่าเจอพ่อแม่เพื่อนคนอื่นนะคะ